คือจริงเนี่ยเรื่องของทนายตั้มมันเกิดมาจากอย่างนี้ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวสาวคนหนึ่งเขาไปเที่ยวที่เขาใหญ่
ปรากฏว่าโรงแรมเนี่ยค่ะมีการเรียกค่าเสียหายจากผู้หญิงคนนี้มาเนี่ยสามล้านบาท
บอกว่าเป็นการใส่ความจงใจทำให้โรงแรมเสื่อมเสียชื่อเสียง
ทำให้ลูกค้าเกิดความไม่แน่ใจในการจองโรงแรม
แล้วก็มารีวิวที่พักในเดือนธันวาคมปีหกสี่
ต่อมาก็ได้รับจดหมายจากสำนักกฎหมาย
ซึ่งก็เหมือนเป็นตัวแทนของทางโรงแรมเนี่ยค่ะ
เรียกร้องมาบอกว่าให้ลบข้อความทันที

จะเสียค่าปรับวันละห้าหมื่นบาท
แล้วก็บอกว่าต้องชดใช้เงินสามล้านบาทภายในเวลาสิบห้าวัน
แล้วก็ต้องมีการขอโทษทางโรงแรมผ่านทางหนังสือพิมพ์

ผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าเขากังวลใจมาก
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเขารับหมายมาแบบนี้ปุ๊บ
เขาก็เลยไปปรึกษาทางทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาค่ะบอกว่า
ลูกความเนี่ยไปรีวิวที่พักแห่งหนึ่งที่เขาใหญ่แต่กลับถูก
ขู่เรียกค่าเสียหายสามล้านบาท
บอกว่าคุณขิงเนี่ยค่ะไปพักมาในช่วงเดือน
เดือนมิถุนาปีหกสามแต่เขาไม่ได้รีวิวนะ
พอมาเห็นก็เลยรีวิวตอนปีหกสี่
โดยใช้ข้อความที่มีทั้งติแล้วก็ชื่นชมค่ะแต่กลับถูกโรงแรมเนี่ยสั่งให้ลบที่รีวิวออกไปถ้าหากไม่ลบเนี่ยจะปรับ ห้าหมื่น บาทคิดค่าเสียหายที่รีวิวมาแล้วทำให้โรงแรมเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกสามล้านบาทนะคะ
แล้วก็ให้มีการโฆษณาขอโทษทางโรงแรมอย่างที่บอกไปทางหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะ

ลูกความเขามีความวิตกกังวลก็เลยมีการมาปรึกษา

แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาแค่เข้าไปรีวิวแล้วก็รีวิวจริง
จากสิ่งที่เขาเจอประสบการณ์แล้วเห็น

มันก็ไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้หมดสิทธิ์ในการรีวิว
ถ้อยคำที่พิมพ์รีวิวก็ไม่ได้เป็นการใส่ร้ายโรงแรมด้วยนะคะ

ทางโรงแรมไม่สามารถฟ้องร้องได้ทนายตั้มบอกแบบนี้
การที่เขายื่นหนังสือมาเนี่ยถ้าหากว่าเรากระทำความผิดจริง

แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำไม่ผิดกฎหมาย
เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น
ซึ่งการทำหนังสือมาในลักษณะที่เป็นการข่มขู่เนี่ย
อาจจะเข้าประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของการข่มขู่ได้
ส่วนเรื่องการเรียกร้องค่าเสียหาย
ต้องดูด้วยว่าคนที่โดนฟ้องเนี่ยเขาผิดกฎหมายข้อไหน
ทีนี้เนี่ยคนที่ไปเขียนคอมเมนต์ต่าง
ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเอ่ยหรือคนที่อ่านเรื่องนี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวนะคุณเปิดเป็นโรงแรม
ดังนั้นเนี่ยคนที่มาพักก็สามารถที่จะติชมได้
มันคืองานบริการ ก็ต้องมีการรีวิวได้แต่ทำไมรับไม่ได้ไง

คือที่เขาไปเนี่ยนะที่เขาลงเนี่ยนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าตอนที่พักห้องเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้ดูใหม่เหมือนกับที่ลงภาพเอาไว้
โทรศัพท์เนี่ยก็ติดต่อลงไปไม่ได้
ต้องเดินลงไปเองไม่สะอาด
พนักงานกลางคืนก็ไม่ค่อยช่วยอะไร
แต่ก็มีพนักงานบางคนที่ต้อนรับดี
ตอนเช็คอินก่อนเปลี่ยนกะ
เพราะไปถึงดึกทีวีก็ไม่ติด
ห้องไม่เก็บเสียงคนเดินผ่านก็ได้ยินแล้ว

ดีที่เห็นเขาต้นไม้สีเขียว
แต่ไม่โปร่งเหมือนอีกที่หนึ่งนะฮะ

รอจนคนว่างถึงได้นั่ง
รสชาติอาหารเช้าพอได้

แต่ว่าก็อยู่ลึกมากอยู่ในหมู่บ้านคน
ไปถึงตอนมืดหาทางเข้าลำบากมาก
ราคาแพงถ้าเทียบกับคุณภาพจริง
ราคาพอๆกับที่พักที่มีชื่อแต่เข้าไปแล้วเหมือนอพาร์ตเมนต์มากกว่า
ทุกวันนี้พอจะไปเขาใหญ่สามีจะแซวเรื่องที่พักแห่งนี้ตลอดเลย
อยากให้ปรับเรื่องราคาและมาตรฐานให้ดูสมราคาค่ะ มีโอกาสจะกลับไปนะ
เขาก็เขียนทั้งติทั้งชมไม่ได้ว่าอะไรด้วยถ้อยคำไม่ดี
ทางฝั่งของโรงแรมไม่พอใจ

ว่าแต่ละที่เป็นยังไงมีการให้คะแนน อยู่แล้ว ก็ใช่ไง ก็ในเมื่อก็มีให้คือขอโทษนะมึงจะให้ชมอย่างเดียวหรือไง
มันก็ต้องมีการก็ติเพื่อ

เขาไม่ได้ด่านะ ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นยังไง

คือเขาให้หกเต็มสิบด้วยนะ
คือจริงเขามีการไปเช็คกับทางอาโกด้าด้วยนะ

แต่ทำไมเขาถึงแบบมีการแบบถูกฟ้องมาแบบ

คนก็จะกลัวแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันไปเขียนรีวิวไปอย่างนี้

เพราะว่าอยู่ดีชื่อผมว่าผมว่าโรงแรมนี้ตอนนี้เดือดร้อนแล้ว

หยุดเลยค่ะพี่เพราะว่าคนนี่ทัวร์ไปลงกันกระหน่ำ
เพราะคนอยากรู้มากว่าคือที่ไหน

การที่คุณจะเอาแบบนี้คุณไปปรับปรุงดีกว่า

แล้วก็เรียกเงินแบบนี้คนก็ไม่ไป
คนก็ไปตามหาอีกต่างหากว่าโรงแรมคุณคือโรงแรมไหน

คือร้านอาหารอย่างโรงแรมอย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนึ่ง

ไม่อร่อยอยากให้ปรับอย่างนี้อย่างเงี้ยคุณไปด่าเขาไม่ได้

แต่ไปฟ้องเขาเนี่ยมันไม่ใช่ไง ค่ะ

ไปเรียกกันก็สามล้านอะ
การรีวิวนี้ทำให้คนไม่เข้ามาโรงแรมเขาอย่างนี้เหรอแต่ก็ไม่

ที่ทนายทางเขาเขียนมาเนี่ยก็คือ
เหมือนประมาณว่าเขียนลักษณะทำให้เขาเสียหาย

พอไปเห็นรีวิวแบบนี้ก็จะไม่จองเขาไง
แต่ยิ่งทำแบบนี้คนยิ่งไม่จองนะคะ

ทนายตั้มบอกว่าเราสามารถรีวิววิจารณ์ได้ถูกไหมคะ
ใช่ถ้าเราไม่ได้มีเหตุจงใจหรือไปใส่ร้ายเขา
เราไปแบบเจอจริง

นี่แหละเป็นประเด็นเนอะ

ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่